สงกรานที่จังหวัดเชียงใหม่นั้นสนุกสุดนัวจริงนะคะ
เพราะว่าทุกเส้นทางที่มุ่งหน้ามาสู่จังหวัดเชียงใหม่เต็มไปนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในพื้นที่
ต้องบอกว่าในเรื่องของภาคธุรกิจนี้คาดการณ์ว่าเงินจะสะพัดมากกว่า ห้าร้อย บาท ห้าร้อยล้าน
บาทนั้นไม่น่าจะเกินที่คาดหมายนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศที่บริเวณ
ด้านหน้าศูนย์การค้านะคะที่ขณะนี้มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะคะ
เข้ามาออกันอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ
เชียงใหม่ ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดเล่นน้ำสงกรานต์ยอดฮิตของชาวล้านนาและนักท่องเที่ยว
เพราะว่าเดินทางมาเป็นแหล่งช้อปปิ้งขนาดใหญ่อยู่ริมถนนห้วยแก้วตำบลช้างเผือก
เจ้าของนั้นจัดงานอย่างยิ่งใหญ่เหมือนโกรธใครมาหรืออดอดอดกลั้นกันมากว่าสามปีหรือไม่นะคะ
เพราะว่าจัดงานได้ยิ่งใหญ่มากทั้งแสงสีเสียงสาดความสุขกับสงคราน
น้ำอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่ค่ะนักท่องเที่ยวต่างมารวมตัวกันสาดน้ำกันที่นี่นะคะ
เพราะว่าจะมีศิลปินเนี่ยเข้ามาแสดงอีกทั้งอยู่ที่บริเวณริมถนน
ก็ยิ่งสะดวกต่อนักท่องเที่ยวสอดคล้องกับตัวเลขก่อน
หน้านี้ที่ภาคธุรกิจเนี่ยออกมาบอกว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์
ประเวณีปีใหม่เมืองเจ้าเจียงใหม่ประจำปีนี้
จะมีเงินสะพัดในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยกว่า ห้าร้อย ล้านบาท
มีนักท่องเที่ยวทั้งยุโรปแล้วก็เอเชียรวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวไทย
จำนวนมากนะคะที่เข้ามาเล่นน้ำในพื้นที่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของชาวเชียงใหม่นะคะหนึ่งในชาวเชียงใหม่ที่มาเที่ยวที่บริเวณหน้าห้างเม ย่า ค่ะ ชาว เชียงใหม่ อ๋อเจ้าแล้วเป็นยังไงบ้างเพราะว่าปีเนี้ยสาม มากันกี่คนยังไงเป็นเป็นคนที่ไหนยังไงคะที่มาเที่ยวกันที่เมย่า เป็น เป็นชาวเชียงใหม่ อ๋อ เจ้าแล้วเป็นยังไงบ้างเพราะว่าปีเนี้ยสามปีเนอะที่เราไม่ได้เล่นสงกรานต์กัน ใช่ค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ สนุกค่ะ ไปที่กาดสวนแก้วแล้วก็มาที่นี่ค่ะ ค่ะไปไปไหนมาบ้าง ทำไมถึงเลือกมาเที่ยวที่เมย่าล่ะคะ อยากพาเด็กๆมา

ดู วัดเล่นค่ะ ก็เชียงใหม่ก็สนุกนะคะ ใครใครอยากมาก็มาเที่ยวได้ เจ้า ประเวณีปี
ใหม่เมืองเชียงใหม่อย่างเป็นทางการ ย้อนกลับไปดูบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ข่วงประตูท่าแพเทศบาล

ปีใหม่เมืองเจียงใหม่อย่างเป็นทางการ มีพิธีทำบุญตักบาตรประกวดเครื่องสักการะลาน
นาประกวดแม่หญิงขี่รถ
ทีมกลางจ้อง ขณะที่ช่วง
บ่ายนั้นมีขบวนแห่พระพุทธศรีหิงและพระพุทธ
สำคัญเพื่อให้ชาวล้านนาและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็
ชาวต่างชาติได้ร่วมส่งน้ำเพื่อความ
เป็นสิริมงคล โดยพิธีนี้ถือว่าเป็นพิธีสำคัญที่ชาวล้านนาปฏิ

การเล่นน้ำจะช่วยทำให้ฝนตกลงมาได้ค่ะ ขณะที่นักท่องเที่ยวได้มี

เมืองเชียงใหม่มาสาดสีกันอย่างส

ออกมาอำนวยความสะดวกซึ่งทุกฝ่ายนั้นก็
ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ แข่งกันต่อนะครับวันนี้นะบอกได้เลยนะครับว่าที่นี่นะ ค่ะคุณผู้ชม

รวมไปถึงการจัดการจราจรอย่าง
รูปแบบท่านใดที่ไม่มี

บริเวณหน้าศูนย์ศูนย์การค้าเมย่าช็อปไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ได้เลยค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดจากจังหวัดเชียงใหม่เจ้า ค่ะ

โหเพลงตื๊ดจริง